ถ้าพูดถึงเรื่องรายได้นะครับว่ามันทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน

รายได้ดีมากๆมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
สำหรับในเรื่องของตัวตัวงานเรือสำราญเอง
ค่าใช้จ่ายมันไม่มีพักที่นั่นทานอาหารที่นั่น
เขาดูแลเราหมดขอแค่เราเนี่ยสามารถที่จะทำงาน

เอาจริงๆแล้วคือกินหรูอันนี้ไม่เถียง
เพราะว่าอาหารเนี่ยส่วนมากจะเป็นไลน์บุฟเฟ่ใช่ไหมคะ

มันก็จะมีอาหารแบบเอเชียอาหารฝั่งยุโรปก็
แต่ว่าลายสลัดลายของหวานผลไม้อะไรเงี้ย
คือมีให้กินตลอดแต่ว่าถ้าเป็นแบบอาหารเมนอย่างเงี้ย
ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราชอบหรือเปล่า
ถ้าถามว่าอาหารไทยคือส่วนมากคนจะรู้จักน้อย
แล้วก็รสชาติก็จะไม่ใช่แบบคนไทยจริงๆอะไรเงี้ย
อยู่สบายก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่า

ห้องคือห้องเล็กแล้วก็อยู่กันสองคน

มีเตียงสองชั้น แต่ว่าก็คือจะเป็นส่วนตัวตรง

ก็คือเข้าห้องแล้วคือแบบอยู่ใครอยู่มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

หลังบ้านเนี่ยก็คือจะไม่ได้อยู่กับแขกมากนัก
นะครับอันนี้ก็จะมีลักษณะของเงินเดือนประจำ
พนักงานที่เป็นแม่บ้านที่ดูแลทำความสะอาดห้องพัก
อาจจะไปได้ถึงนะครับ สามถึงสี่พัน เหรียญ
ถ้าเปรียบเทียบกับพนักงานทำความสะอาดทั่วไป
ซึ่งรายได้จะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญ
ถ้าเกิดว่าเป็นสายเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่ม

ไม่ค่อยได้ไปอยู่ในห้องอาหารหลักเป็นหลักเนี่ย

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานที่อยู่กับแขกโดยตรงนะครับ

รายได้ของเขาเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับบริษัทเรือนะ

แต่มีไม่ต่ำกว่า สองพัน เหรียญถึง สี่พัน เหรียญขึ้นไป
รายได้จะเยอะมากเวลาที่ทำงานกับแขกโดยตรงครับ
ตอนแรกที่ไปเนี่ยเจ้าทำเป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะ
ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่า

เราจะสามารถล้วงทิปจากลูกค้าได้หรือเปล่า

เธออะไรอย่างเงี้ยสามหมื่นกว่า
แบบ อะไม่มีใครหักภาษีได้ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานโดยตรงให้กับประเทศนั้นๆ

ถ้าสมมุติว่าเราแบบเสียภาษีให้กับทุกประเทศที่เราไป

ถึงแม้กระทั่งอเมริกาก็ไม่สามารถหักภาษีจากเราได้
เนื่องจากว่าเป็นในส่วนของลูกเรือไปแล้ว
ต่อคนไทยมีเยอะมากถึงมากที่สุด
ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับรับก็ไม่ต่ำกว่า สองร้อย ตำแหน่ง
ซึ่งเอาจริงๆแล้วยังมีคนมาสมัครไม่ถึงเลย
ตำแหน่งงานเนี่ยก็จะเหมือนกับในโรงแรมเลยนะครับ
ก็มีตั้งแต่ต้อนรับส่วนหน้านะครับ
ซึ่งเป็นแผนกที่มีรับพนักงานเนี่ยเยอะมากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหลังบ้านและหน้าบ้าน
อันนี้รับเยอะถึงเยอะที่สุด

นอกนั้นก็จะมีประปรายอย่างเช่นบัญชี

เวลาเราพูดถึงเรื่องคุณสมบัติในการสมัครงานเนาะนะครับ
ก็แน่นอนว่าอายุเนี่ยนะครับระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี
ทั้งนี้ในบางตำแหน่งอายุอาจจะมากกว่านี้ได้
ถ้าเกิดว่าเป็น ตำแหน่งที่ต้องการประสบการณ์มากนะครับ
ประสบการณ์เนี่ยก็ควรจะต้องมีนะครับแน่นอนว่าก็มีอย่างน้อย หก เดือนขึ้นไป
แต่ถ้ามีสักปีหรือสองปีนี่สมัครได้แทบทุกบริษัทอยู่แล้ว
ภาษาอังกฤษที่สามารถสื่อสารได้เพราะการสัมภาษณ์จะเป็นภาษาอังกฤษแน่นอน
นะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าอะแล้วถ้าคนที่ อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ล่ะ
ยังไม่ได้เตรียมพร้อมล่ะจะทำอย่างไรนะครับ
น้องสามารถที่จะเริ่มที่จะอาลองเข้าไปทำงานในโรงแรมในร้านอาหารที่มีชื่อเสียงนะครับ
และในปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็มีหลายๆสถาบันนะครับที่เปิดหลักสูตรขึ้นมา
และอาจจะมีในเรื่องของช่องทางในการเข้าไปทำงาน ได้ง่ายมากขึ้น
อุปสรรคของการจะไปทำงานเรือคือ คิดอยู่นานว่าภาษาอังกฤษที่เรามีเนี่ยได้หรือไม่ได้
แต่พอเวลาไปสัมภาษณ์แล้วคือแบบแม่หนูจ๋า

พอผ่านแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ ยากกว่าการสัมภาษณ์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น
เอกสารจ้า เอกสารคือเรื่องใหญ่มาก
หนึ่งคือเราจะต้อง ไป สัมภาษณ์กันกับสถานทูต
สถานทูตจะไม่เหมือนกับที่บริษัทเรือ ซึ่งแบบเราต้องใส่ความเป็นตัวเอง
แต่ว่าสถานทูตก็ไม่ได้อยากเห็นว่าเราเป็นตัวเอง
อยากเห็นแค่ความพยายามที่เราอยากไปทำงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็พอสัมภาษณ์ผ่าน ก็มีอีกส่วนหนึ่ง
ซึ่งยากกว่าก็คือจะต้อง ตรวจสุขภาพ ซึ่งตรวจละเอียดมาก
ล้วงทุกจุดล้วงทุกรูที่เรามี นี่ตกลงไปทำงานหรือว่าไปรบ
คือแบบว่าเฮ้ยมันต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ล้วงทุกจุดสแกนทุกจุดคือแบบตรวจทุกอย่าง
ตั้งแต่หัวจรดเท้าคือแบบว่าจ้า
เวลาขึ้นไปทำงานบนเรือสำราญเนี่ยจะต้องอยู่ที่นั่นนานมากน้อยแค่ไหนเนาะ
ปกติสัญญาเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณนะครับ แปดถึงเก้า เดือน
เราก็จะทำงานตามตารางที่เขาออกมาให้เนี่ยนะครับ
ซึ่งเรือสำราญเขาก็จะไปตาม route ที่เขาขายให้กับลูกค้าใช่ไหมครับ
ดังนั้นเวลาเรือสำราญไปจอดตามท่าเรือไหนๆเนี่ย
ก็สามารถที่จะออกไปเที่ยวได้ลงฝั่งได้
แต่ก็กลับขึ้นมาแล้วมาทำงานต่อเหมือนเดิม
ซึ่งอาจจะมีชั่วโมงในการที่ไปท่องเที่ยวเนี่ย
อาจจะประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง

แต่ก็เพียงพอที่ทำให้เราได้ไปสัมผัสบรรยากาศ
แล้วก็ได้ไปแวะในสถานที่ท่องเที่ยวบางที่

อาจจะเป็นในเรื่องของความที่เราต้องทำงานทุกวันต่างหาก

เพื่อเก็บวันหยุดแล้วมาหยุดทีเดียวประมาณ สอง เดือน
ซึ่งมันจะเป็นความแตกต่างที่ไม่เหมือนกับการทำงานในบนฝั่งปกติ

ก็คือจะมีคนไทยอยู่ประมาณสิบกว่าคน

คนไทยคือแบบว่ามีแค่สิบกว่าคน

คนคิดว่าแบบไปทำงานต่างประเทศ

เรารู้สึกว่าแบบไปอยู่กลางทะเลนานๆ

เราจะแบบทำงานปุ๊บแล้วก็กลับ
เข้าห้องปิดม่านแล้วก็อยู่กับตัวเองหรือเปล่า
ก็คือออกไปจ้ะถ้าไม่ออกก็หยุดติดอยู่ในคุกแหละจ้ะ

ก็คือในอาทิตย์หนึ่งก็จะมีหนักอยู่แค่ สองสาม วัน
อุปสรรคของการจะไปทำงานเรือคือ

เวลามีอะไรก็คือแบบว่าพูดเลย
ถ้าอย่างเป็นแบบฟิลิปปินส์อินโด อินเดีย
ซึ่งตรงเนี้ยเราจะต้องไปเรียนรู้เอาเอง
แล้วสิ่งที่เอาไปเนี่ยไม่ใช่ความแน่
เพราะว่า เวลาที่เราทำงานอยู่กับคนที่เขาแบบต่างชาติต่างภาษา

พอเวลาเราไปฟังของจริงแล้วเนี่ย
คนอังกฤษนะคะ ไม่ง่ายนะคะ เวลาฟังด้วย
แล้วคนอเมริกันก็คือมีสำเนียงของเขาด้วยเหมือนกัน
โดยเฉพาะแบบคนผิวสีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลย
แล้วมันเป็นอะไรที่ยากเพราะว่าภาษาอังกฤษก็คือภาษาอังกฤษ
มันไม่ได้วัดความฉลาดหรือว่าไม่ได้วัดความโง่
ซึ่งจริงๆแล้วมีนะคะตอนแรกๆเนี่ย
มีโดนไล่ไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มนะคะ
ก็รู้สึกว่าแบบทำไมอะก็กลับมาร้องไห้อยู่เหมือนกันนะคะ
แต่เราคิดว่าอะ ร้องไห้ทำไมอะ
เออก็พยายามเรียนรู้ดิอะไรอย่างเงี้ย

เราจะโกรธหรือว่าเราจะแบบทำให้มันเป็นแรงผลักดันให้ตัวเราเอง
รู้สึกว่าเราต้องเราต้องพยายามมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ทำงานสไตล์ไทยกับทำงานที่นู่นอะ
มันเป็นเรื่องที่ต้องทำให้ถูกที่ถูกเวลาด้วย
ถ้าเราทำถ้าเราขยันแล้วมันไม่ถูกที่ถูกเวลา
ก็ไม่ได้นะจ๊ะ ก็ไม่เกิด

ซึ่งจริงๆแล้วทุกชาติอะค่ะแรง

ซึ่งจริงๆแล้วคนไทยเราอะก็แรงไม่แพ้กันนะคะ
อย่าว่าเขาเราก็แรงอยู่อะไรเงี้ย
แต่ว่าด้วยความที่เราแบบมีมีส่วนในความน่ารักของเรา
เขาก็จะมองว่าแบบเราอะไรก็ได้ยังไงก็ได้
แต่เราก็แอบแรงกันอยู่นะคะ อย่าว่าเราก็ได้อยู่
แน่นอนค่ะว่าเวลาที่เราไปเนี่ย
มันต้องมีแบบว่าคิดถึงบ้านเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
คิดถึงบ้านคิดถึงอาหารไทยคิดถึงบรรยากาศ
ซึ่งเวลาเราอยากกิน
อาหารไทยเป็นอะไรที่รู้สึกว่า
ไม่เคยพอใจสักทีเวลาที่ออกไปกินข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมีแบบว่าหอบหิ้วเอาปลาร้าไป
ผงแบบผงลาบผงต้มยำผงอะไรอย่างเงี้ย

เวลาที่เราอยากแบบติดต่อที่บ้านอะไรเงี้ย
เวลาก็คือแบบต้องรอให้แบบว่าเป็นช่วงแบบ เช้าของเรา

แต่ว่าก็ตอนแรกๆที่บ้านก็ไม่เข้าใจอะค่ะว่าแบบเพราะอะไรอะไรเงี้ย
แต่พอถึงเวลามาจริงๆก็เข้าใจได้นะคะว่ามันมันเป็นงานอะไรเงี้ย
พอหลังๆทุกคนก็ปรับตัวได้กันหมดค่ะ
อาจารย์อยากแนะนำนะครับว่าถ้าใครที่สนใจไปทำงานบนเรือสำราญ

ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
อยากให้ให้กลับมาคิดในเรื่องของวันแรกที่เราที่เราตัดสินใจ
ไปทำงานบนเรือสำราญว่าเป้าหมายของเราคืออะไร
แล้วพยายามอยู่กับเป้าหมายตรงนั้นนะครับ
อย่างไรก็ดีนะครับ แนะนำว่าถ้าขึ้นไปทำงานแล้ว
เพราะเมื่อจบสัญญาปุ๊บเราได้ใบผ่านงาน
ใบผ่านงานตรงนี้มันมีมูลค่ามาก
เราสามารถจะไปสมัครงานเรือกับบริษัทอื่น

มันแสดงออกถึงความที่เราแข็งแกร่งพอ
ที่เราจะสามารถทำงาน เจ็ด วันไม่มีวันหยุดได้
โรงแรมหลาย ๆ ที่นะครับห้างร้านหลาย ๆ ที่
ร้านอาหารหลาย ๆ ที่ต้องการคนที่มีศักยภาพแบบนี้แหละนะครับ
งานเรือมันไม่ใช่จะใช่สำหรับทุกคน
มันต้องเป็นคนที่พร้อมทั้งแบบร่างกายแล้วก็จิตใจ
ซึ่งงานก็หนักแล้วก็คนก็คือแบบว่า มีทุกรูปแบบ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครๆที่บอกว่าอยากไปเนี่ย
ต้องเตรียมต้องเตรียมตัวดีๆนะคะว่ากำลังใจที่เขาอยู่ที่บ้านเนี่ย

เขาเข้าใจเราจริงหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
การทำงานที่นู่นเนี่ยถ้าเราเถียงมันไม่ใช่เรื่องผิด

ซึ่งหัวหน้าก็สามารถขอโทษเราได้เหมือนกัน

หรือว่าเราแบบทำได้แค่ไหนเราทำได้แค่นี้
ก็คือบอกก็คือตรงเนี้ยมันมันเป็นส่วนสำคัญที่เวลาท
ปรับตัวไม่ได้เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่ามันมันยากมันอยู่ยากแล้วก็ทำให้น้องต้องแบบ กลับก่อนแล้วไม่ไหวซึ่งกลับก่อนเนี่ยต้องออกค่าตั๋วกลับเองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยนะคะเก่งนะคะ
สามารถที่จะแบบว่า ปรับตัวให้เข้ากับให้เข้าได้กับทุกสถานการณ์
แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ให้ถูกที่หรือเปล่า

ว่าเราพร้อมที่จะรับหรือเปล่า
ถ้าแบบว่าถ้าอยากได้จริงๆก็คือแบบว่าอยากให้ไปกันทุกคนนะคะ